ท่านผู้ชมครับวันนี้มีข่าวที่หลายคนได้ยินข่าวโดยเฉพาะท่านที่อยู่ในพื้นที่ก็ตกใจ
โดยเฉพาะเมื่อได้เห็นภาพเพราะว่าเป็นม้าโอ้โหสี่สิบกว่าตัว
ในพื้นที่ปากช่องเนี่ยตายกันตายยังไม่ทราบสาเหตุ
คนก็เอ๊ะเกิดอะไรขึ้นแหมช่วงนี้ก็ช่วงโควิดสิบเก้าด้วยนะ
คือในพื้นที่ ตำบลขนงพระที่ปากช่องนครราชศรีมาเนี่ย ฟาร์มเลี้ยงม้าเขาเยอะ

แล้วตายไปเนี่ยรวมแล้วสี่สิบสองตัวนะครับท่านผู้ชมครับ
สมาคมกีฬาขี่ม้าแห่งประเทศไทยต้องมีหนังสือขอความร่วมมือไปยัง
ชมรมสโมสรนะให้หลีกเลี่ยงการเคลื่อนย้ายม้าเข้าออกพื้นที่เสี่ยงต่างเป็นการชั่วคราว
แล้วก็แจ้งสมาชิกเรื่องการตายของม้าอย่างเฉียบพลันในพื้นที่บางส่วนของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ

เราตรวจสอบให้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับม้าเหล่านี้นะฮะ
เนี่ยครับ ที่ล้มตายกันสี่สิบสองตัวเนี่ยที่ปากช่องโคราชเนี่ย
นายสัตวแพทย์ พศวีสมใจประสุทธิ์จังหวัดนครราชศรีมา บอกว่าที่ม้าตายอย่างน้อยณขณะนี้สี่สิบสองตัวนะครับ
ซึ่งเป็นโรคติดต่อเชื้อร้ายแรงที่เกิดจากไวรัส
ไม่เกี่ยวกับคนนะฮะมีผลแค่ม้ากับลาโรคนี้เป็นโรคใหม่ที่ไม่เคยเกิดขึ้นในไทย
นี่ฮะอันนี้คือตัวภาหะของมันนะครับ
ผลตรวจอย่างเป็นทางการอย่างละเอียดเนี่ยต้องรออีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ
แต่ว่าประสุทธิ์จังหวัดนครราชศรีมายืนยันว่าไม่ใช่โรคติดต่อ
ม้าที่ตายทั้งหมดทำการฝังกลบทุกตัวแล้ว
เพื่อป้องกันไม่ให้มีแมลงที่เป็นภาหะไปตอมนะ
ไปเผยแพร่ไปแพร่สู่โรคไปแพร่โรคสู่ม้าตัวอื่นอีก

เฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดสุรินทร์นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าตรวจ
ไม่ได้มาตรฐานฟาร์มแล้วก็จะดำเนินการตามระเบียบ
ไม่ว่าจะเป็นการพักใช้หรือเพิกถอนใบ ใบอนุญาตมาตรฐานมาตรฐานฟาร์มครับ
ปากช่องหรือว่าที่อื่นก็จะได้ชัดเจนกันว่าเกิดจากอะไรนะครับ
เมื่อช่วงบ่ายนายสุรพันธ์สุรปสุวรรณในอำเภอปากช่อง
และนายภัยรัฐป่าคีบทองประสุทธิ์อำเภอปากช่อง
ไปตรวจฟาร์มม้าแข่งนะฮะอยู่ที่แถวแถววัดขนงพระใต้
พื้นที่หมู่สองบ้านขนงพระใต้ตำบลขนงพระ
ฟาร์มนี้มีพื้นที่สิบกว่าไร่นะครับเลี้ยงม้าอยู่สิบกว่าตัว
ฟาร์มนี้บอกว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมาม้าตายไปสามตัว
ส่วนพื้นที่ตำบลขนงพระแล้วก็พื้นที่โดยรอบ
มีฟาร์มม้าทั้งหมดสิบฟาร์มม้าทั้งหมดตายรวมกันสี่สิบสองตัว
เริ่มตายตัวแรกตั้งแต่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์แล้ว
ประสุทธิ์นำยาฆ่าเชื้อไปฉีดรอบคอกม้าทุกฟาร์ม
ฉีดอีกครั้งแล้วก็ออกคำสั่งฟาร์มม้าที่มีม้าตาย
ทั้งสิบฟาร์ม ห้ามเคลื่อนย้ายม้าออกจากฟาร์มโดยเด็ดขาด
ส่วนในปากช่องมีฟาร์มเลี้ยงม้าอยู่ทั้งหมดยี่สิบสี่ฟาร์มนะครับ
ตอนนี้แจ้งทุกฟาร์มให้ทำความสะอาดม้ากับคอกม้าแล้วนะฮะ
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งจากคนเลี้ยงม้าคนหนึ่งนะครับ
บอกว่ามีฟาร์มม้าในพื้นที่เนี่ย
ม้าลายมาพัก แล้วก็ส่งไปต่างประเทศ
ไม่รู้ว่าเชื้อมันมาจากตัวริ้นที่มันไปกัด
ไปกินไปตอมม้าลายตัวนั้นหรือเปล่า
อ๋อ แล้วเนี่ยฮะ มันก็ไปต่อม้าตัวอื่นที่อยู่ในฟาร์มที่ไม่ใช่ม้าลาย แล้วเป็นอย่างนี้ ค่ะ

แต่ทีนี้มันอาจจะตรงตรงนั้นไงเพราะว่า
้าลายตัวนั้นไม่รู้ว่าจะมาจากทางแถบแอฟริกาแอฟริกันอะไรพวกนี้หรือเปล่านะครับ
โรคนี้มีแมลงจำพวกริ้นเป็นภาหะนำโรคนะครับ
ทำให้ม้าที่ป่วยจะตายอย่างเฉียบพลัน
ภายในแค่สองสามชั่วโมงเท่านั้น
เพราะเชื้อที่เข้าไปมันทำลายถึงระบบหายใจของม้า
อาการเริ่มแรกนะครับท่านสังเกตนะฮะ

ม้าจะไม่กินย่าจะเสื่องซึมอยู่สักสองสามวัน
มีอาการตาบวมกรามบวมด้วยนะครับ
แล้วมันก็จะตายโดยเฉียบพลัน

ตกลงแล้วมันจะชัดเจนไหมว่า

อย่างเป็นทางการจะออกมาอีกประมาณหนึ่งสัปดาห์นะฮะ